เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้นะคะเพราะว่าแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปอะค่ะเป็นหุ่นอุลตราแมนใหญ่เลยนะคะ
ที่ทางไฮโซปอหรือนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หนึ่งในผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
นำไปแก้บนไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราช
แต่ทำไมสภาพเป็นอย่างที่เห็น นี่ค่ะ คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กัน
คือที่ส่วนหัวเนี่ยเหมือนหักขาดไปเลย คือสามตุลาคมไฮโซปอ
ได้นำหุ่นอุลตราแมนสูง ห้า เมตร ไปแก้บนที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ที่สิชลนครศรีธรรมราชนะคะ
เนื่องจากเมื่อสองปีก่อนขอพรแล้วได้สมดังใจ แต่ปัญหาที่ตามมาคือ
สร้างไม่ได้ไม่มีใครรับงาน สูงเกินใหญ่เกิน อืม
พอหาคนทำได้เอาขนส่งไม่ได้อีกก็ต้องหาวิธีขนส่ง
สุดท้ายนำอุลตร้าแมนมาถวายได้สำเร็จ วันนี้เราเลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่วัดเจดีไอไข่อะนะคะไปพบกับเจ้าหน้าที่วัดค่ะ
เนี่ยนะก็เอาไปไว้ที่อุทยานไก่แห่งความสำเร็จ
อยู่ห่างวัดหนึ่งกิโล เราก็เลยขอตามไปดูนะคะ
อุลตราแมนยักษ์ของไฮโซปอแยกออกเป็นสามส่วน
มีส่วนฐาน ส่วนตัว และหัว
น้ำหนักเป็นร้อยกิโลแต่ไม่มีปูนผสมนะ
โครงสร้างมันไม่แข็งแรงคุณผู้ชม
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ล้มจนหัวขาด
ช่วงนี้ฝนตกด้วยลมแรงด้วย
ไม่น่าจะใช่อาถรรพ์อะไรคือคนไปมองในมุมของความอาถรรพ์หรือว่าลางร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ
มันเบาบางครับเอาไปวางไว้ไปดูฐานก็ได้ครับ
ในโดนลมหนักเนี่ยมันอาจจะ ล้มลงมาได้นะครับ

นั่นแหละ นักข่าวดูด้วยครับ
ก็ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะคะ
ได้เจอกับแฟนคลับของคุณตังโมกลุ่มหนึ่ง
ก็เลยต้องนำส่วนหัวมาวางตั้งตรงเอาไว้ให้มันดูดีหน่อย

แล้วก็บอกว่าสิ่งที่นำมาถวายไม่ได้เป็นไปตามธรรมเนียมของการแก้บนไอ้ไข่ เพราะปกติการแก้บนไอ้ไข่ต้องใช้รูปปั้นไก่ชน แล้วก็อยู่ๆมีการ มาบนในสิ่งที่มันแตกต่างออกไปอาจจะ
อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่ว่าคนในพื้นที่ก็จะรู้สึกว่า มันดูขัดจาก ความต้องการของน้องไข่หรือไม่อะไรประมาณนี้ตามความเชื่อนะน้องไข่อาจจะไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยก็เลย ทำให้ไม่สามารถตั้งที่นั่นได้อะไรประมาณนี้อันนี้คือความเชื่อที่ดูจากหลายๆคนด้วยนะไม่ใช่แค่ผม
สำหรับอุทยานไก่แห่งความสำเร็จมีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ไร่ค่ะ
เป็นสถานที่ที่ญาติโยมนำไก่ที่แก้บนมาวางเอาไว้ตรงนี้
ส่วนซากไก่หรือของแก้บนที่ชำรุดนะคะ
ทางวัดก็จะนำมาเก็บไว้ที่นี่เช่น เดียวกัน ค่ะเป็น สีอย่างเดียวครับนะ